เอาเตือนกันหน่อยละกันนะคะสำหรับวัยรุ่นหนุ่มสาวเนาะ
คือรักใครชอบพออะไรกันมันก็เข้าใจแหละไม่มีใครไปห้ามหรอก
แต่อย่าทำตัวเป็นอันทภาณได้ไหมเรื่องของเรื่องอืม
ฝ่ายหญิงเขามีแฟนแล้วเขาเลิกกันไปใช่ไหมคะ
เขาก็พาแฟนใหม่เขาไปกินเนื้อย่าง อ่า
ตาแฟนเก่ามาเห็นว่าอดีตแฟนตัวเองพาผู้ชายใหม่มากินเนื้อย่าง
เดินตรงเข้าไปถามเลยไหนบอกไม่ครบแล้วไงคนนี้
ตอบมาเดี๋ยวนี้เลยนะว่าจะเลือกใคร เขาเลือกไปแล้วอะ เอ้า
ก็เลิกกันไปแล้วเขาก็เลยบอกว่าก็เลือกคนนี้ไง
คว่ำโต๊ะเนื้อย่างตรงนั้นเลยนะคะแล้วออกไปพาพวกมาดักยิง
โอ้โหเหตุการณ์นี้มีคนเจ็บโชคดีตรงที่ไม่มีคนตายเนี่ยค่ะ
คุณผู้ชมดูภาพจากกล้องวงจรปิดหน้าร้านนี่นี่จังหวะนี้ค่ะ
ครับกลุ่มคนเจ็บเนี่ยเขายืนอยู่ตรงทางฝั่งขวาเนี่ยเป็นรถอีแตน
ส่วนคนก่อเหตุขี่มอเตอร์ไซค์กันมานะคะอืม
แล้วก็เอาปืนไทยประดิษฐ์ยิงใส่กลุ่มคนเจ็บเลยอะค่ะอุ้ยตายแล้ว
ไล่ยิงเลยเฮ้ยเคราะห์ดีนะที่แค่บาดเจ็บกระสุนไม่โดนจุดสำคัญ
ไม่อย่างนั้นเนี่ยไม่รู้จะหมดอนาคตกันไปถึงขนาดไหนนะคะ
อันนี้เป็นวงจรปิดหน้าร้านเนื้อย่างที่ชื่อฟากคลองค่ะ
อยู่ถนนสายบุรีรำพุทธไทยสงฆ์ในอำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรำนะคะ
ตำรวจสภคูเมืองเนี่ยลงพื้นที่เลยเจอคนเจ็บ
เป็นวัยรุ่นอายุสิบเจ็ดปีเองชื่อนายปอนโดนกระสุนจุดสามแปด
เข้าไปที่แขนซ้ายกับแขนขวาค่ะ คนที่เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้เราฟังเนี่ย
คือปาล์มปาล์มอายุสิบแปดปีครับปาล์มบอกว่าวันนั้นเนี่ย
นัดแฟนใหม่คือในตังค์ไปกินเนื้อย่างที่ร้านนี้แล้วก็พาหลานชายวัยเก้าขวบมาเป็นเพื่อนด้วย
อืมนั่งกินกันยังไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเลยค่ะโซดามาโซดาไม่ใช่น้ำนะคะ
ไม่ได้สั่งใช่ไหม ไม่ใช่ค่ะนายโซดาแฟนเก่า
แฟนเก่าปาล์มชื่อโซดา โซดามาปรีเข้ามาหาเลย นี่นี่ไงโซดามา
พอเห็นว่าปามกับตังนั่งกินเนื้อย่างอยู่เดินเข้ามาเลยบอกอ้าวปาม
ไหนบอกจะไม่คบผู้ชายคนนี้แล้วไง ปาล์มตอบมาเลยนะว่าปาล์มจะเลือกใคร อ้าว
ตามตอบอย่างไม่ลังเลอ๋อเลือกตังค์ ก็เรากับเธอเลิกกันไปแล้วไง
ก็เขามาคบคนใหม่แล้วไง เออก็เลือกตังค์ไงโอ้โหโซดานี่ของขึ้น
ครับ นี่ปึ้งเลย จับโต๊ะเนื้อย่างแล้วคว่ำเลยค่ะ เนี่ยแล้วที่น่าสงสารคือน้ำร้อนในหม้ออะ
กระเด็นโดนหลานชายวัยเก้าขวบ น้องก็เจ็บไปเลยนะคะ อ่า
โซดาคว่ำโต๊ะเสร็จก็เริ่มอลวาดโวยวายแล้วก็เดินออกไปเธอก็เธอเห็นท่าไม่ดี
ก็เดินออกไปกันออกไปที่หน้าร้าน เสร็จตังก็เลยโทรหาเพื่อนบอก
ปอนปอนมารับทีท่าไม่ดีแล้วว่ะก็โทรให้ปอนมารับ
ผ่านไปไม่ถึงสิบห้านาทีโซดาออกจากร้านไปขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปแล้ว
ก็นึกว่าจะจบกันครับปรากฏโซดาไปขนพวกมาเนี่ยเนี่ยจังหวะเนี้ย
แล้วเป็นจังหวะเดียวกันกับที่ปอนอะขับอีแตนมารับปามกับตังแล้วก็หลานพอดี
ครับพอเห็นอีแตนมาปุ๊บโซดายิงเลยยิงไปสองนัดนะคะในปอนก็เลย
ขออนุญาตซวยอะค่ะก็โดนยิงเข้าไปที่แขนสองข้าง อ๋อนี่คือตอนย้อนกลับมา
ใช่นี่คือย้อนกลับมาแล้วพาพวกมาด้วยโซดา อ๋อตายแล้วแม่
โซดาก็นึกว่าแน่จริงก็คือต้องย้อนกลับไปหาพวกไปเอาปืนมาอย่างนี้หรอ
โซดาจะซ่าแบบนี้ไม่ได้นะ ล่าสุดตำรวจก็จับตัวโซดาได้นะคะ
แล้วก็จับโค้กได้อีกคนนึงเอ๊ะ จับโซดากับโค้กได้ เพื่อนกันที่มาด้วยกันคืนนั้น
อนกันโซดาอายุสิบเจ็ดโค้กอายุสิบเก้านะเอาไปสอบสวนที่สพคูเมือง
ครับโซดารับสารภาพผมยิงเองครับโค้กรับสารภาพปืนผมเองครับอืม
เรื่องต้นทั้งคู่โดนทั้งคู่นะคะครับแม้ว่าโค้กจะไม่ได้ยิง
แต่ว่าโค้กก็ให้ความร่วมมือกับเพื่อนใช่ไหมโดนข้อหาร่วมกันพยายามฆ่า
อืมแล้วก็ผิดพรบออาวุธปืนค่ะ ใช่ค่ะข้อหานักค่ะ โอ้นี่ข้อหานัก
ทีมข่าวเราลงพื้นที่ไปที่สพคูเมืองไปเจอกับยายบัวพาเป็นยายของโซดา
ยายก็หิ้วข้าวไปเยี่ยมหลานที่โรงพักอะค่ะแล้วก็เล่าบอกว่ายายเลี้ยงมาเอง
เพราะว่าพ่อแม่ทำงานต่างจังหวัดยายก็พยายามเตือนนะทั้งเตือนทั้งสอน
บอกเป็นคนดีนะลูกอย่าเกเรนะลูกมันก็ไม่ฟังยายอะ
ครั้งนี้ยายก็ต้องปล่อยให้เป็นไปตามกระบวนการของกฎหมายแหละไม่ประกันตัวหรอก
รู้สึกเสียใจเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไหมครับ อ่าทำไม ไม่เสียใจเลย
ถ้ามันทำมันก็ต้องตามรับตามมันของมันหน่อย
คือมันทำเองมันไม่ได้สอนอย่างนั้นอืม
ไม่ได้สอนว่าเป็นคนชั่ว เวลาทำชั่วนี่แป๊บเดียวก็ทำได้
ก็เลยบอกมันอย่างนี้มันก็ไม่ฟังมันไม่รู้
ไม่จะฟังไม่ฟังเขาไม่พูดอืม
เขาไม่พูดกับยาย พอเวลายายไปยายว่าไปมอบตัวดีกว่าโซโซดา
บ่เขาว่าอ้าวก็แล้วแต่มึงเด้อ
ยายว่าอย่างนี้ มึงรับของมึงเนอะวันนี้ยายไม่รู้ด้วย
ใจให้ตำรวจจับนำจับนะนะ
ตาทอนว่ายายให้จับไหมจับเลย นี่ฮะคือต้องปรบมือให้คุณยายเลยนะ
ผมชื่นชมคุณยายเลยนะ เพราะว่าผู้สื่อข่าวเราถามว่ายายสงสารหลานไหม ใช่ค่ะ
ยายบอกไม่สงสารเลยคือทำผิดก็ต้องรับผิด ค่ะ
ยายไม่ได้ปกป้องเลยนะไม่ใช่ว่าโอ้โหหลานยายเป็นคนดี
หลานยายไม่เคยก่อนไม่มีเลยนะ ยายบอกจับไปเลยไม่ประกันตัวด้วย
โอ้โหนี่ แต่ก็เป็นห่วงนั่นแหละ ก็ต้องเรียนรู้กันแบบนี้แหละค่ะ
ยายก็มาเยี่ยมนั่นแหละ ใช่ วันนี้ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปที่ร้านเนื้อย่าง
ไปเจอกับเจ้าของร้าน ก็ถามบอกพี่พี่วันนั้นมันเกิดอะไรขึ้น อ่า
ครับ เจ้าของร้านคือคุณธินพัฒน์นะคะเขาบอกว่าก็วันนั้นน่ะ
ก็เห็นน้องผู้หญิงมากับแฟนใหม่ใช่ไหมกับเพื่อนชายแล้วก็หลานมานั่งกินอยู่
ครับแล้วอยู่อยู่โซดาก็เดินเข้ามาแล้วก็อย่างที่เห็นในคลิปนั่นแหละ
ล้มโต๊ะโวยวายเลยเขาในฐานะเจ้าของร้านก็เดินไปหา
อันนี้โต๊ะนี้เลยโต๊ะนี้เลยเขาเดินไปหาบอกเอ้ยน้องมีอะไรกัน
โซดาพูดกับเจ้าของร้านว่าไงรู้ไหมคะบอกว่าผมไม่ทำร้านพี่เสียหายหรอก
แล้วก็เดินออกไปหน้าร้านไปเคลียร์กันต่อหน้าร้าน ครับ
แล้วก็อย่างที่เห็นนะคะยิงกันแบบนั้นเลยค่ะ
มานั่งกินกันประมาณสักทุ่มครึ่งแล้วก็มีเหมือนจะเป็นดีเขาเล่ามานะ
เป็นแฟนเก่าหรือว่าครบซ้อนอะไรยังไงผมก็ไม่รู้
แต่ว่าเขาได้ยินเสียงก็เสียงเขาจะเหมือนเหมือนโวยวายทำร้ายกันนะครับ
ครับแล้วเขาก็สั่งเช็คบินเขาก็ออกมา แต่น้องกลุ่มที่ว่ามาหาเรื่องเขาก็รอตรงแถวนี้แหละ
ผมก็เลยไม่อยากให้มีปัญหาร้านเพราะมีลูกค้ามีเด็กมีอะไรอยู่ด้วย
เรามาคุยตอนนั้นเขาเขาว่ายังไง เขาก็ว่าอ๋อเรื่องเรื่องผัวเมียครับพี่
ไม่ไม่ผมไม่ทำอะไรในร้านหรอกเขาบอกอย่างนี้ครับผมก็เลยอ๋อขอบคุณมากครับ
เขากลับไปแล้วครับกลับไปได้สักวันสิบห้านาทีมั้งครับ
คือน้องน้องคนนี้ก็โทรบอกเพื่อนที่บ้านให้ให้มารับเพราะว่าเอารถจักรยานยนต์มา
มอไซค์มาก็ไม่กล้ากลับ พอ ใช่ครับ คนที่เป็นเพื่อนคนเจ็บใช่ไหม
ที่ว่าคนเจ็บแล้วครับเพื่อนมารับพอมารับมาถึงจอดรถถึงหน้าร้านเนี่ย
ก็ยินเสียงปืนเลยครับ ส่วนคนที่อยู่ในเหตุการณ์นะคะมีนายประพัฒน์พลค่ะ
คนนี้เนี่ยบ้านเขาอยู่ตรงข้ามกับร้านเขาบอกพอได้ยินเสียงปืนดังขึ้นปั้งปั้ง
สองนัดปุ๊บนะเขาเห็นวัยรุ่นสามคนวิ่งข้ามถนนมาที่บ้านเขานี่แหละ
บอกพี่ครับพี่ครับช่วยผมด้วยผมโดนยิงมองไปก็เห็นปอนอะ
ที่โดนกระสุนยิงเข้าไปที่แขนซ้ายกับแขนขวาเขาบอกว่ากระสุนฝังในด้วย
เขาก็เลยรีบเรียกกู้ภัยให้มาช่วยส่วนนางสาววิพาอนุตวัยนะคะ
เป็นชาวบ้านในพื้นที่เขาบอกว่าแก๊งโซดาชาวบ้านในพื้นที่รู้จักดี
เพราะเป็นวัยรุ่นหัวไม้ในพื้นที่ก่อเหตุบ่อยที่ผ่านมาเคยจะมายิงชาวบ้านแล้วด้วยนะ
แต่ตอนนั้นกระสุนมันด้าน ที่ผ่านมาไม่มีใครอยากยุ่งกับเด็กกลุ่มนี้เลย ครับ
แล้วก็ก่อนหน้านี้เนี่ยตอนแรกเนี่ยข่าวออกไปบอกว่า
คนก่อเหตุเนี่ยมารถคันเดียวกันกับกลุ่มคนถูกคนเจ็บ
แต่สุดท้ายแล้วก็คือเป็นคนละฝั่งกันมารถคนละคันกัน
คือกลุ่มมอเตอร์ไซค์นี่จะเป็นกลุ่มคนที่มายิงค่ะ
แต่รถอีแตนเนี่ยจะเป็นฝ่ายที่โดนยิง
เพราะว่าคนเจ็บเขามารถอีแตนแล้วเขาวิ่งลงมาขอความช่วยเหลือ
คือหลังจากที่โดนยิงแล้วอะค่ะ
นี่ท่านผู้ชมก็ส่งข้อความมาเยอะเลยนะฮะ
เพจไทยรัฐนิวโชว์อืม
และแต่ละท่านนี่ความคิดเห็นส่งกันมานี่น่ารักมาก

ท่านนี้บอกดีนะผู้หญิงไม่ชื่อสปร้าย